ก็ฟ้องคุณชูวิทย์เอาไว้นะแสนสิริก็ออกมาชี้แจงอยู่เป็นระยะ
เวลาคุณชุวิตแถลงนะฮะคุณชุวิตบอกจะแฉ
ทั้งหมดเนี่ยสิบ อี พี และวันนี้จะออกมาแฉอีกครั้งหนึ่งก่อนวันโหวตนายกวันพรุ่งนี้ ค่ะ
วันนี้คุณชูวิทย์มาตามนัดนะครับเป็น อี พี ที่สามนะฮะ
ใช้ชื่อตอนว่าตอกฝาโลงนะฮะคุณชูวิทย์บอกว่าแฉเพื่อชาติ
อี พี นี้ อี พี สาม เป็น อี พี สุดท้าย ไม่ถึงสิบแล้วนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกอีพีนี้เป็นอีพีสุดท้าย
นี่คุณชุวิตเอาเอกสารเป็นโฉนดที่ดินมาด้วย
ดูสิฮะเก่าเก่ากึ๊กเลย ใช่น่าจะนานมากอะค่ะ
ไร่ถนนสุขุมวิทย์ ค่ะ และ ท้ายโฉนด ที่ก็จะมีชื่อเจ้าของใช่ไหม อืมใช่ค่ะ

ยึดเอาไว้ ค่ะ คุณชูวิทย์บอกผมเนี่ยไปซื้อมาต่อซื้อต่อมาจากธนาคาร แล้วมีการพยายาม
มาขอซื้อคืนแต่คุณชูวิทย์ไม่ขายให้ค่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันทำให้มีอะไรเกิดขึ้น
ระหว่างคุณเศรษฐาคุณชูวิทย์หรือเปล่า

มาพาดพิงมากล่าวหาผมเนี่ย

แต่คุณชูวิทย์บอกนี่ผมเคยมี

มีชื่อคุณเด็กชายเศรษฐาทวีสิน

ไปซื้อมาตอนที่ถูกแบงค์ยึด
แล้วจะถูกซื้อคืนแต่ผมก็ไม่ขายให้ ค่ะ

บอกเป็นหนี้เม็ดนอมินีต่างด้าว

ร่วมกันซื้อหุ้นบริษัทบริษัทหนึ่ง

ให้กับบริษัทลูกของแสนสิริ

รปภเป็นนอมินีอีกแล้ว เฮ้ย ท่านรปภอีกแล้ว เฮ้ย นี่ท่านประธาน ท่านปลอมตัวมาอีกแล้วนะเนี่ย ท่านเป็นรปภ หรือท่านเป็นประธานบริษัทเนี่ย เพราะว่าท่านไปหุ้นยังไงอะกับบริษัทต่างด้าวซามัว
ร่วมปภ

คุณชูวิทย์ยังโชว์ภาพนะครับบอกได้ส่งทีมงานไปตรวจสอบที่ตั้งของ
บริษัทนอมินี ซึ่งพบว่าอยู่ที่ฮ่องกง แล้วเป็นเพียงห้องแถวเล็ก
คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นเพียงบริษัทผีตั้งเอาไว้หลอกยืนยันว่านี่คือนอมินีอย่างชัดเจน

โอ้โห มันเป็นบริษัทผี ไม่มีคนทำงาน ตั้งไว้หลอกๆ
ดูดิ ดูทางเข้าดูทางเข้าออฟฟิศมันดิ
มันคือบริษัทนอมินีชัดเจน
นอกจากนี้คุณชูวิทย์นะครับยังได้โชว์แผนผัง
เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณเศรษฐา
และเป็นคนสำคัญของคงเบ้ง

โดยอธิบายความเชื่อมโยงกับรอปภที่เป็นนอมินี
บอกว่าข้อมูลที่เคยแฉทั้งหมดเนี่ย
ส่งให้สสกับสวไปแล้ว
เพื่อให้นำไปพิจารณาคุณสมบัติของคุณเศรษฐา

มั่นใจว่าหากคุณเศรษฐา ได้เป็นนายกนะ

แน่ คนขายคนอยู่สารสิน ไม่เห็นเกี่ยวข้องเลยนะ และอันนี้ Connection Tree ตัวเนี้ย มันไป
ที่คุณหมดเลยคุณเศรษฐาถามว่าอย่างนี้คุณเป็นนายกได้ยังไง
คุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไม่ได้
และคุณโอนเงิน หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน

งานนี้หกร้อยเจ็ดสิบห้า งานก่อน สี่ร้อยสามสิบห้า
แล้วคุณบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนขาย
ก็คนขายอะไรล่ะมันเป็นนอมินี
เป็นครั้งที่สามนะฮะที่คุณชุวิตออกมา
แฉเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดินของแสนสิริ
ซึ่งก็บอกว่ามีหลายพื้นที่หลายผืนหลายที่

คุณเศรษฐาเองก็ออกมาแถลงชี้แจงอยู่รอบหนึ่ง
ทั้งให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็อัดคลิปแถลง
นะฮะโดยยืนยันว่าในฝั่งของแสนสิริกับคุณเศรษฐาเนี่ยนี่คือฝ่ายของฝั่งซื้อ ค่ะ
มันไม่เกี่ยวข้องกับฝั่งของบริษัทที่เขาเอาที่มาขาย
แล้วก็ส่งทนายความเนี่ยไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคุณชูวิทย์ไว้แล้วเนี่ยห้าร้อยล้านนะฮะ
ใช่ก็พูดเรื่องเนี่ยค่ะที่ดินตรงสุขุมวิทซอยสิบสองอันนี้แหละค่ะ
ทางแสนสิริก็บอกว่ายืนยันซื้อมาถูกต้องนะโปร่งใสแล้วก็ให้ตรวจสอบได้ด้วย
และไอ้เรื่องที่บอกว่ามีบริษัทย่อยเลยเนี่ย
ที่คุณชูวิทย์เอ่ยอ้างถึงแล้วก็ไม่รู้จักหรือเคยทำธุรกรรมกับบริษัท
คราวซิตี้ด้วยไม่เคยมีการโอนเงินไปต่างประเทศแต่อย่างใด
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่มุกดาหารหน่อยค่ะก็เป็นบ้านของรอปภนอมินี
ที่ถูกกล่าวอ้างถึงจากคุณชูวิทย์นี่แหละค่ะที่ชื่อว่านายโชคชัยไปดูเนี่ย
ลองไปดูบ้านเขาบอกว่าโอ้โหสภาพเนี่ยเก่าสุดโทรมหมดเลยนะประตูบ้านถูกปิดล็อก
ไม่มีคนอยู่คนอาศัยด้านข้างเองนะคะอันนี้เรามีภาพไหมคะบ้านบอกว่าโอ้โหเป็น
เป็นกระต๊อบแบบหลังเล็กๆอะปลูกติดกันซุดโทรมมานี่นี่นี่ภาพนี้ สอบถามชาวบ้าน
แถวนั้นผู้สื่อข่าวของเราไปถามก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้บอกนายโชคชัย
เนี่ยนะคะออกจากบ้านไปเป็นสิบปีแล้วตอนนี้ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน
รู้แต่ว่าไปทำงานที่กรุงเทพอะ อ่าทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวมาฟังเรื่องการเมือง
จากทางคุณชูวิทย์หน่อยก็แล้วกันรวมทั้งที่ทำไมวันนี้คุณชูวิทย์ถึงบอกว่า
ของคุณทักษิณในวันพรุ่งนี้นะครับ คุณชูวิทย์ยืนยันว่าคุณทักษิณกลับไทยพรุ่งนี้
เนี่ยเพื่อเป็นตัวประกันทางการเมืองอย่างแน่นอน
และจะเชื่อมโยงถึงการโหวตนายกรัฐมนตรี ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าบอกร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อืม
แล้วก็ยังเชื่อว่าการกลับมาของคุณทักษิณ จะไม่ได้เข้าเรือนจำ
เพราะมีดิวลลับเอาไว้แล้ว โดยมีสถานที่รองรับอยู่สองแห่งด้วยกัน
คุณกลับมาวันที่ยี่สิบสองก่อนโหวต คนคุณเป็นตัวประกัน

ถ้าทักษิณไม่กลับ ทักษิณเป็นตัวคุมเกม
ยี่สิบสี่ ทำไมคุณถึงอ้างว่าเลิกหมอดูดีวันที่ยี่สิบสอง
สิ่งที่มันชัดๆคือมันเกี่ยวข้องกับการโหวตวันที่
ยี่สิบสอง ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณอยากกลับอะคุณกลับมา
เขาเตรียมให้ หนึ่งโรงพยาบาลตำรวจ สอง โรงเรียนพลตำรวจบางเขน
ผมรู้ว่าคุณไม่ได้คงไม่ได้เข้าเรือนจำพิเศษหรอก แต่เอาละ เพราะอะไร
ก็คุณมีดีลกันอยู่นี่ คุณมีดีลลับกันอยู่
ก็อย่างที่ทราบนะฮะคุณชูวิทย์ เปิดเผยว่าตอนนี้ก็กำลังรักษา
อาการป่วยโรคมะเร็งอยู่ เดี๋ยวช่วงตุลาคมนี้ต้องไปรักษาต่อที่ต่างประเทศใช่ไหม ใช่ค่ะ
พูดเรื่องการเมืองเสร็จพูดเรื่องคุณเศรษฐาเสร็จ คุณชูวิทย์บอกว่า
ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา คุณชูวิทย์เนี่ยอยู่ในแสงสีอยู่ในสปอตไลท์
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะถอยและจะยุติการแฉเพื่อชาติ
ยืนยันว่าวันนี้คือครั้งสุดท้าย ที่จะออกมาพูดเรื่องนี้
และจากนี้ไปจะไม่แฉใครอีก
เพราะถือว่าภารกิจได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
และภารกิจหน้าที่แฉเพื่อชาติของผมนั้นได้จบสิ้นลงในวันนี้
จบสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แบบ
คุณจะไม่เห็นผมมานั่งแถลงข่าวอย่างนี้อีก
คุณจะไม่ได้เห็นผมมาแฉใครอีก
คุณจะไม่ได้เห็นผมในการมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
ดังนั้นวันนี้ผมคงจะลา สังคมไทย
การลาของสังคมไทยในวันนี้

ผมยอมรับว่าเพียงพอแล้ว

สวัสดีครับ และภารกิจหน้าที่ เพื่อชาติของผมนั้น นี่นะฮะ คุณชูวิทย์เนี่ย บอกตอนสุดท้ายเลยนะครับ บอกว่า
นะเมื่อกี้นี้บอกขอลาเลยเหรอ ใช่ค่ะ
คุณจะไม่ได้เห็นผมมาแฉใครอีก คุณจะไม่ได้เห็น
ผมในการมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำดังนั้นวันนี้ผมคงจะลาสังคมไทย การลาของสังคมไทยในวันนี้ อ่า
เป็นสิ่งที่ผม ผมยอมรับ ว่าผมเพียงพอแล้ว ส่วนผมนั้นขอลาก่อนครับ

นี่คือสิ่งที่คุณชุวิตทิ้งท้ายในการแถลงข่าววันนี้นะฮะ

ออกมาบอกนะคะมาแฉลักษณะแฉแล้วบอกว่ามีนักการเมืองที่ยอมเป็นงูเห่า
ของคุณสิทธานะคะดูกันหน่อยมีการทวิตเอาไว้ว่า
หังเซ้งตลาดงูเห่าเช้านี้ วงเล็บวันวหนึ่ง
เอาผาดป้ายแดงพร้อมกล้วยสามเครือวางเบาะหลังพร้อมจอดหน้าบ้าน
แฮชแท็กด้วยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเรื่องกล้วยกล้วยแฮชแท็กเอาตำแหน่งไม่เอาตำนาน หมายความว่าไงพี่อุ๋ย อ่า แกนนำพรรคไทยสร้างไทยนะฮะ
นาวากาตรีสิทธาธิวารี หังเซ้งนี่คงหมายถึงหังเสง
เหมือนกับตลาดหุ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าบอกนี่ตลาดงูเห่าเช้านี้
ก็ไม่รู้ใครเอากล้วยไปให้ใครอะไรยังไง พูดถึงเรื่องเอาผาดอะไรด้วย
ทิ้งปริศนาไว้อีกซะแล้วนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อเรื่องการเมืองไทยกันแล้วกัน
พรุ่งนี้ติดตามไทยรัฐทีวีตั้งแต่เช้าเลยนะ ใช่ตั้งแต่เช้า

ติดสถานการณ์ตลอดทั้งวันนะครับ